ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับทุกครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตที่ต้องมืดแปดด้านเพราะสถานการณ์โควิด
งานถูกยกเลิกกลายเป็นศูนย์
แต่เพราะมีครอบครัวเป็นกำลังใจ
ดึงเขาขึ้นมาจากมุมมืดนั้นและทำให้เขาได้ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมกันครับ
ตั้งแต่เกิดโควิดชีวิตผมก็มืดไปแปดด้าน
ไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหนไปหากินอะไรเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว
แต่ก็ยังดีที่ยังมีครอบครัวคอยให้กำลังใจ
ดึงผมออกจากมุมมืดตรงนั้นมาได้
เพื่อจะต่อสู้ชีวิตต่อไป
ปัจจุบันนี้ผมก็อยู่บ้านหลังนี้แหละครับ

ก็มีผมแล้วก็มีแฟนชื่อลุง
แล้วก็มีลูกชายชื่อน้องวี
แล้วก็ลูกสาวคนเล็กชื่อน้องวิว
เมื่อก่อนผมก็มีอาชีพขับรถบัตรนำเที่ยว

รายได้ที่ได้มามันก็พอเลี้ยงครอบครัวได้
ไม่เดือดร้อน แล้วก็แบ่งให้พ่อให้แม่
ส่วนเมียผมก็อยู่บ้านเพราะว่าต้องรับส่งลูกไปโรงเรียน
แล้วก็พอส่งรูปเสร็จเขาก็ถ้ามีใครจ้างเขาก็จะไปทำ
หนูอยู่กับพี่ติ่งมาสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
หนูก็อยู่บ้านดูแลลูกทั้งสองคน
หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ไปรับจ้างเล็กน้อย
ตัดชะอมได้ย่า
พ่อแม่ผมแก่แล้วก็แม่ป่วย
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเวลาลุกไปไหนต้องมีคนพยุง
เข้าห้องน้ำกินข้าวก็ต้องพ่อคอยป้อม
พ่อก็ต้องคอยดูแลแม่ตลอดไปไหนไม่ได้เลย
ผมเป็นพ่อไอ้ติ่ง มันก็มีเงินให้มาใช้มั่ง
พอใช้พอกิน ตอนนี้ก็อยู่กับภรรยา
จัดหาข้าวให้เขากิน จัดยาให้เขากินมั่ง
เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ไง
ไอ้สิ่งมันก็เคยมาหาบ่อยมาบ่อยมาเยี่ยมบ่อย
ได้ปลาได้อะไรมันก็เอาปลามาให้กินบ้างบางทีมันเอาหมูเหมือมาให้

เมื่อประมาณสองปีที่แล้วตอนเริ่มโควิดใหม่
งานรถก็ไม่มีเขาก็ยกเลิกหมด
ไม่มีงานทำ ตอนนั้นเครียดเครียดมาก

ครอบครัวก็เริ่มแย่ลง
ตอนนั้นเรายังมีรถกระบะอยู่ผ่อนมาได้ประมาณสองปี
ติดงวดเขาอยู่สามงวด
ไฟแนนซ์เขาส่งจดหมายไปที่บ้านพ่อ

พอพ่อเขาได้รับจดหมายเขาอ่าน

แกก็ไปถอนเงินมาให้สามหมื่นเป็นเงินเก็บของเขา

เก็บไว้ตอนที่เรา เจ็บตายอะไรต่ออะไร
มันจะได้มีเงิน ทำศพทำอะไรไง
ตอนนี้ลูกมันเดือดร้อนขึ้นมา
เราก็จำเป็นจะต้องเบิกมาให้มัน
มันไม่เสียดายนะครับ ลูก
รู้สึกผิดกับพ่อมาก
ก็เอามาตัดค่างวดเข้าไปงวดนึง

ที่เหลืออีกประมาณสองหมื่นก็กลับมา

ก็จะลองทำปลาเกลือขาย
ไปรับปลามาทำขายกัน

คราวนี้มาช่วงเมื่อสองปีที่แล้ว

ผมก็ไปลงทุนมาประมาณสามร้อยกิโลเอาปลาขึ้นมา
ตากปลากำลังจะเอาไปขายนี่แหละ
เจ้าของตลาดเขาโทรมาบอกว่าเขาสั่งปิด

ก็หันหน้าคุยกันไม่รู้จะทำยังไงกันดี
ก็ไปตะเวนขายตามบ้านมันก็ขายไม่ได้
เลยก็แจกเขากินมั่งทิ้งมั่ง

รายได้มันไม่มีมันก็มีแต่รายจ่าย

คุยกับแฟนบอกว่าเราล้างไม่ไหวแล้วต้องปล่อยให้รถเข้าไป
โดนยึดไปมันก็เหมือนตัดแข้งตัดขาเราไปทำมาหากินไม่ได้
เราก็ไม่รู้จะทำยังไงที่จะหาเงินมาคืนพ่อได้
ที่เขาไม่ได้ให้เงินคืนเรามา
เราก็ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรไม่ได้คิดไม่อะไร
แต่ลูกอะมันมันแย่เราก็ต้องช่วยเหลือมันยังไงก็เราช่วยเหลือมัน
เราก็เป็นห่วงอนาคตเขา
พอมาเจอวิกฤตอย่างนี้สิ่งที่ไม่เคยทำก็ต้องทำ
จับจอบรับจ้างปลูกยาก
ออกไปช่วยแฟนดายงดายย่า
ก็จะมีคนเข้ามาจ้างไปทำงาน

ทีก็ไปแหวกโรงคายมั่ง
แล้วแต่ไปดูตรงไหนมีปลาก็จะไปเอาไปหากัน
หาปลาได้ก็ไปขาย
ผมเป็นลูกพ่อติ่งกับแม่รุ่งครับ
เวลาพ่อแม่ไปหาปลาผมก็จะตามไปด้วย
ไปช่วยพ่อแกะเป่าแกะแหครับ
เวลาไปหาปลา น้องมิวก็ตามไปด้วยครับ
แล้วผมก็ช่วยพ่อแม่ตักปลาครับ
ผมตักปลาแข่งกับน้องวิว ชนะขาดเลยครับ
แล้วเวลาอยู่บ้านผมก็ช่วยแม่
หุงข้าว ล้างจาน ซักผ้าครับ
ชีวิตกระท่อนกระแท่นแล้วก็เมียมาป่วยอีก
เป็นโรคภูมิแพ้เป็นเลือดจาง
เขาหอบแบบจะหายใจไม่ออก

วันที่อาการกำเริบไอแล้วก็เหนื่อยหอบ

พี่ติ๋งก็ได้พาส่งโรงพยาบาล
หมอบอกว่าปอดติดเชื้อ
จะต้องนอนโรงพยาบาล สามสี่ คืนเพื่อให้ยา

เงินก็ไม่มีก็ลำบากขึ้นไปอีก

ก็อยากเอามาลงทุนทำปลาเกลือขายใหม่ดู
จะได้มีเงินไปคืนพ่อคืนแม่

เรียน

ขอให้มันมีความเจริญรุ่งเรือง
ทำมาหากินอะไรให้คล่อง
ให้ขาดแค้วจากภัยพยันตรายทั้งปวง
วันนี้
จะขอพบคุณผู้ชาย

ติ่งสวัสดีครับปู่สวัสดีครับ

เที่ยวเป็นวันเขาก็ให้วันละพันสอง
ครับตอนนั้นก็รายได้ก็พออยู่ได้
เดือนก็ตกประมาณสองหมื่น
แม่รุ่ง ตอนระหว่างที่พ่อขับรถแม่รุ่งเองก็มีงานอยู่เหมือนกัน
หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็
มีใครเข้ามาจ้างก็จะไปตัดชะอมได้ย่า

เฉลี่ยแล้ววันละประมาณ วันละประมาณสองร้อยบ้างสามร้อยบ้าง
ถือได้ว่าอยู่ได้สบาย อยู่ได้สบายครับ
แถมตอนนั้นพ่อยังบอกว่ายังมีส่งให้กับคุณปู่คุณย่า
ครับส่งให้แม่กับพ่อคนประมาณ สองพัน เดือน

แต่คุณผู้ชมครับวิกฤตโควิดที่ทำบอกว่า
ให้ทุกครอบครัวทุกหย่อมย่าและทุกอาชีพ

รวมทั้งครอบครัวของพ่อติ่งด้วย

ก่อนที่เขาจะสั่งระงับนี่
ยังมีงานคาอยู่ประมาณ แปดเก้างานนะ
เป็นงานพานักเรียนทัศนศึกษา

ถ้าแปดเก้างานนั้นถ้าเรายังได้ทำงาน
เราจะ ได้ ก็ เกือบเกือบสองหมื่นนะครับ
มันฟึบเดียวมันหาย ไปหมด เลยฟึบเดียวเลยครับ
คือเขาสั่งสั่งหยุดคือไม่ให้ออกนอกพื้นที่ครับ

ก็ปรึกษากับแฟนว่าเอาไงดีวะ

แกก็บอกมึงก็ลองมาขายตลาดนัดกันดู
ก็วิ่งมาเอาปลาลองวิ่งมาเอาปลาที่ตลาดนครสวรรค์

แล้วก็เอามาทำทำแล้วก็ไปหมักเกลือ
ใหม่ไปเอามาทีห้าสิบหกสิบโล

กำไรอยู่ประมาณพันเกือบเกือบสองพัน

เที่ยวนึงก็ประมาณใช้เวลาสามวันไม่เกินสี่วันครับ
แล้วก็คราวนี้ก็เริ่มเริ่มขยาย
ที่แรกเอามาประมาณเที่ยวละร้อยโล

ยังว่าเออไม่เป็นไรว่าไม่มีรถวิ่งก็ไม่เป็นไร
แล้วเราจะอยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับเมียด้วย

เฮ้ยมันขายไปดีแล้วนี่

เที่ยวสุดท้ายนี่สามร้อยโล อืม
แล้วก็พอมาถึงบ้านไปหมัก

กำลังจะเก็บปลานะครับใส่ตะก้า

เขาโทรมาบอกว่าทางอำเภอเขามีคำสั่งมาบอกให้ปิด

กัน เรา จะเอาปลาไปไว้ ที่ไหนมันก็เหมือนไม่รู้ตัวอยู่ดีอะ

หมดไปวันนั้นถึงกี่หมื่นได้ครับพ่อ

ก็ไม่รู้จะทำไงก็ให้คนแก่แถวบ้านมั่ง
แล้วก็ที่เหลือก็ทำไงก็ฝัง
พอมันมันเริ่มมีกลิ่นเราก็ไม่กล้าไปให้คนอื่นเขา
แล้วไม่เพียงเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัดจริงเลยอะ
ลุงเกิดป่วยด้วยโรคประจำตัวอีก

เป็นเลือดจาง เป็นหอบหืด

เราเหมือนแบบใกล้จะขาดใจหายใจไม่ได้เลยอะ

เราก็ไม่มีตังค์หมอก็ยังไม่ให้จะยังไม่ ให้เรา ออกธรรมดาเขา ยังยังไม่ให้กลับแล้ว
แต่ก็ดื้อหมอขอหมอกลับ
เพราะว่าคือถ้าเราไม่ลั้นออกมา
ก็จะไม่มีเงินให้ลูกกินลูกใช้

งวดแล้วเขามีใบไปที่บ้านใหญ่
คือบ้านใหญ่คือบ้านที่พ่อกับแม่อยู่

แต่เขายึดรถไปก็มันก็ลำบากอะ

ก็เลยตัดสินใจไปถอนเงินที่เก็บไว้
เงินฝากประจำอะเอาไว้เวลาเจ็บป่วยป่วยตายอะไร

เก็บว่าประมาณสิบกว่าปีได้แล้วครับ
ติงพอได้รับเงินจากปู่แล้วเป็นไงบ้าง
พ่อแกก็บอกว่าเอาไปจ่ายค่ารถเขามั่ง
แล้วก็เหลือก็ลองเอาไปลงทุนใหม่ดู
ก็ส่งค่างวดไปแล้วก็เสียค่าปรับอะไรไป

วัดแล้วอะเงินก้อนสุดท้ายอะ
ก็กะว่าปีใหม่ลูกหลานก็กลับบ้านกัน

เขาก็จะคงจะซื้อมากรุงเทพมั่ง

พอผลสุดท้ายไปตลาดนัด
ไม่มีไม่มีคนเดินไม่มีคนเดินตลาดนัดไม่มีคนเดิน

เพราะว่าเขาไม่ให้คนนอกคนในกรุงเทพกลับ
ขาดทุนแล้วก็เลยต้องยอมให้ถูกยึดไป
ตอนที่เนี่ยพอรถถูกยึดไปแล้วน่ะ

เห็นบอกว่าพ่อตอนแรกพ่อติ่งบอกว่า

กลัวไปเจอคำถามแล้วมันจะตอบเขาไปได้
เสียใจ ว่าเอาตังค์พ่อมาแล้วก็ รักษาไว้ไม่ได้อีก
ไปวันแรกนะพ่อโทรมาให้เอาถ่านไม่ให้
พอโทรมาก็จำใจต้องไปแล้วก็เอาปลาไปให้

แต่คุยกับแกสองคนไม่แม่ไม่รู้หรอก

ก็เราก็บอกว่า ในเมื่อมันหมดก็หมดไป

เพราะพ่อแม่เนี่ยหากินลำบากลำ

ทำหมดเลยฮะงานหนักงานเบาทำหมด
ลงข่ายหาปลา
บางทีเพื่อนเขาจ้างไปจับหมูก็ไป

ถักแหด้วยเห็นบอกว่าถักแหขายด้วย

กว่าจะได้ผืนนึงนานไหมครับพ่อ

แล้วแต่ถ้าติดลูกให้ด้วยก็ประมาณพันสอง
แม่ก็ทำคู่กันไปอย่างนี้นะครับ
มีตัดชะอมแล้วมีอะไรอีกนะแม่
เขามาจ้างไปฟันป่า

เขามาจ้างเราไปเดินตามรถเกี่ยวไงที่มันล่วงอะ

แค่ร้อยห้าสิบ ก็ช่วยกันอย่างนี้ตลอดมาคือ
พยายามพยุงครอบครัวไปให้ได้

แต่ปู่ก็ต้องดูแลย่า

ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่แล้วก็อยู่กันสองคน

จับเขายืนแล้วก็นับถึงถึงสิบ
แล้วให้นั่ง แล้วก็ให้ยืนใหม่

จนเรียกว่าพอเขา เดินได้บ้างแล้ว ดี

ปู่ครับให้กำลังใจลูกชายคนนี้หน่อยสิ

ว่าปู่รักเขามากแค่ไหนห่วงเขามากแค่ไหน
เขาบอกว่าให้กำลังใจพ่อให้กำลังใจ
ให้ตั้งอกตั้งใจทำมาหากินอย่าท้อแท้
พยายามคิดหาลู่ทางทำกิน พยายามอดออม
พ่อก็นอนกลางคืนก็สวดมนต์ขอพรหลวงพ่อหิน
ให้ท่านช่วยดูแลลูก

สู้ให้ถึงที่สุดนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะพ่อนะ

ทำจานซักผ้าหุงข้าวครับ
ใครสอนลูกใครสอนให้หุงข้าว

วีมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อไหมลูก
เดินมาบอกได้ลูกเนี่ยมาบอกนี้เดินมาได้

พ่อรักวีมากนะพ่อทำทุกอย่างเพื่อวีเลยนะลูก

มารายการของเราในวันนี้ครับ
จริงแล้วเป้าหมายก็คืออะไรครับ
ยังมีเงินสักก้อนก็จะลองไปลงทุนใหม่
แต่เที่ยวนี้คงไม่ทุ่มเต็มที่แล้วครับ
บทเรียนแล้วค่อยโตไป ครับ
ถ้ามีโอกาสได้เงินก็จะเอาไปคืนพ่อกับแม่เขาซะ
แล้วก็ไว้ให้การศึกษาลูก
พ่อขอบคุณมากนะสำหรับเรื่องราวที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ
วันนี้ทางรายการของเรามีภาพครอบครัวมอบไว้ให้เป็นที่ละลึกครับ
ผมเชื่อว่าภาพภาพนี้คือภาพแห่งความทรงจำที่งดงาม
เวลาที่ครอบครัวได้ดูในภาพมีแต่รอยยิ้มและความสุข
ขอให้มีความสุขแบบนี้ตลอดไปนะครับ

คุณผู้ชมครับในวันที่มืดมนต์หนทาง
กำลังใจของคนในครอบครัวอาจจะเป็นแสงสว่างที่ทำให้เราเห็นทางออก
ช่วงหน้าเรามาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพ่อติ่งจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด
ล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
และวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพ่อติ่งจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับ เตรียมดีครับ
ผมเอาใจช่วยนะครับใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ
วันนี้ทุกคนช่วยกันสี่ข้อหนึ่งล้านบาทถ้าไม่พลาด
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อติ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
สมาธิดีมันมีคำถามห้าเรื่อง
เรื่องเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยพ่อมั่นใจเรื่องไหนพ่อตอบเรื่องนั้น

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
พิจิตรเรื่องที่สามนุ่นวรนุช เรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้าฟุตบอล ผมเลือกจังหวัดพิจิตรครับ
เรื่องจังหวัดพิจิตรครับ

ปัจจุบันอยู่โพประทับช้างครับ
อำเภอโพประทับช้างมีเจ็ดตำบล
ซึ่งได้แก่ไผ่ท่าโพวางจิกไผ่รอบดงเสือเหลืองเนินสว่างและทุ่งใหญ่

คำถามของเราบอกแล้วว่าไม่ได้ไปไหนเลย

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำบลอะไรมีจำนวนหมู่บ้านน้อยที่สุด
หมายถึงตำบลในอำเภอโพประทับช้างเนี่ยนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งดงเสือเหลือง
ตัวเลือกที่สองวังจิก

ตัวเลือกที่สามไผ่ท่าโพ
ตัวเลือกที่สี่ไผ่รอบ

ตัวเลือกที่หนึ่งดงเสือเหลืองครับ

ตำบลที่ผมไปบ่อยที่สุดก็คือตำบลดงเสือเหลือง
ผมมีเพื่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลดงเสือเหลืองเลย

ยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับแม่รุ่งครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องคือเรื่อง
ปลาร้า นุ่นวรนุชบ้านของเราและฟุตบอล

ขอเชิญแม่รุ่งมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยขายปลาร้าด้วย

ก็เป็นปลากระดีปลาช่อนปลาหมอพวกเนี้ย
เวลาแม่มาทำเองก็คือทำทุกขั้นตอนเลยไหม

ตั้งแต่เอาปลามาถอดเกล็ดเอามาทำความสะอาด

ถ้าเผื่อว่าสนใจที่จะสั่งปลาร้าแม่รุ่งนะครับ

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
มีมาเป็นกระมังเลยคุณผู้ชมครับ

เดี๋ยวตักปลาร้าใส่ถุงนะแม่นะ

วีนะน้องวีมาลูกมาเป็นผู้ช่วยครับ
โอ้โอ้โอ้โอ้โอ้
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตักปลาร้าใส่ถุงจำนวนหกถุง
ภายในเวลาสามนาที
ปกติแม่ก็จะทำปลาร้าขายอาทิตย์หนึ่งก็สามวัน

ก็จะมีน้องวีเป็นคนช่วย

ข้อนี้สบายสบายทำได้อยู่แล้วสู้สู้

พอวางเสร็จแล้วตีละครั้งเพื่อหยุดเวลาครบจำนวนแล้วนะ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ

เหมือนนานก็นานนะแต่ถ้า มันแป๊บเดียวเองจริงๆนะครับ

หนึ่งถุงผ่านไปนะครับหกถุงด้วยกันนะครับในวันนี้นะฮะ

เออหนูไม่ที่ปากถุงไว้ลูกแล้วพับปากถุงไว้ที่ลูก
สองถุงผ่านไปนะครับเปิดปากถุงให้แม่ด้วยลูกเออ
สามถุงครึ่งทางแล้วครับ
แหมเวลานี่ก็เนอะมันเดินเป็นวินาทีเลยนะครับตุ๊กตุ๊กตุ๊กตุ๊กไปเรื่อยนะครับ
เวลาก็ไม่รอนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องเร่งมือนะครับ
เกินได้นะแม่นะแต่อย่าขาดนะครับ

น้องริวเชียร์ลูกเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เอาละห้าถุงถุงสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ต้องทำแข่งกับเวลาด้วยนะครับน้องวีเดี๋ยวพอวางถุงสุดท้ายตีละครั้งนะลูกนะ
กลิ่น ไปเลย โอ้โอ้
คิดว่าทำได้ไหมครับแม่ น่าจะ
วันนี้ปลาร้าหกถุงนะครับทำได้เป็นที่เรียบร้อย
แต่ต้องไม่เกินสามนาทีนะครับขอให้โชคดีนะครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับ
ก็คือเรื่องนุ่นวรนุช บ้านของเราฟุตบอล
เลือก ฟุตบอล

เอาละขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญน้องวีมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

หนูเล่นตำแหน่งอะไรลูก เล่นได้หมดครับ

รู้จักทีมลิเวอร์พูลไหมลูก รู้จักครับ
ฉายาของลิเวอร์พูลว่าอะไรรู้ไหมลูก

รู้จักนักเตะของลิเวอร์พูลบ้างไหมลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
นักเตะ หมายเลขสิบสี่ของทีมลิเวอร์พูลคือใคร
ตัวเลือกที่หนึ่งจอแดนเฮนเดอร์ซัน
ตัวเลือกที่สองเจมส์มิลเนอร์
ตัวเลือกที่สามแอนดรู

ตัวเลือกที่สี่ซาดิโอมาเน่
ผมไม่รู้จักนักฟุตบอลในสี่ตัวเลือกนี้ครับ

มันไปโดนเกมมิลเนอร์ผมเลยเลือกข้อนี้ครับ

ตัวเลือกที่สองเจมส์มิลเนอร์

เหลือเพียงอีกหนึ่งท่านเท่านั้นที่จะขึ้นมากู้วิกฤตให้กับครอบครัว
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตลูก

แล้วเหลืออีกสองเรื่องนะลูกก็คือเรื่องนุ่นวรนุช
และเรื่องบ้านของเราหนูจะเลือกเรื่องไหนลูก

ขอเชิญปู่พลอยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
บ้านหลังนี้จริงแล้วปู่ไปมาหาสู่กันบ่อยไหม

แต่คำถามเนี่ยมันอยู่ที่กระเป๋าใบนี้ครับปู่

ปู่คุ้นตาไหมเป็นกระเป๋าของใครเอ่ย

น่าจะเป็นของลูกสะใภ้แล้วมั้ง

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ลายเจ้าหญิงบนกระเป๋าใบนี้

สีเหลืองกับสีเขียว

สีฟ้ากับสีส้ม

สีชมพูกับสีม่วง

สีเหลืองกับสีชมพู

สีชมพูกับสีม่วงครับ

สะพายกระเป๋านี่ไปหาปู่ที่บ้านเลย

คงจะเป็นสีการ์ตูนอยู่ในกระเป๋าของหลานครับ

แต่ปู่เดาไปผมขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ

คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวพ่อติ่งจากจังหวัดพิจิตรนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไร

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา
จากการตอบถูกในแต่ละข้อนะฮะ

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ
ประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ข้อแรกที่ผมจะเฉลยนะครับ
ก็คือเรื่องบ้านของเราครับ

ตอนที่เราเจ็บตายอะไรต่ออะไร
มันจะได้มีเงินทำศพทำอะไรไง
ตอนนี้ลูกมันเดือดร้อนขึ้นมา
เราก็จำเป็นจะต้องเบิกมาให้มัน
มันไม่เสียดายนะครับ ลูก
คำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ลายเจ้าหญิงบนกระเป๋าใบนี้ใส่ชุดสีอะไร
ข้อที่สามสีชมพูกับสีม่วง

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก ถูก

ครับ
ลายเจ้าหญิงบนกระเป๋าใบนี้นะครับ
ใส่ชุดสีชมพูกับสีม่วงครับ

ค่อยโล่งหน่อยไหม ครับโล่งใจครับ

เดาไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยนะครับ

ครอบครัวของพ่อติ่งจากพิจิตร
ได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

จากเรื่องฟุตบอลครับ
เวลาพ่อแม่ไปหาปลาผมก็จะตามไปด้วย
ไปช่วยพ่อแกะเป่าแกะแหครับ
แล้วเวลาอยู่บ้านผมก็ช่วยแม่
หุงข้าว ล้างจาน ซักผ้าครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
นักเตะหมายเลขสิบสี่ของทีมลิเวอร์พูลคือใคร

ถูกถูกถูกถูกถูก

นักเตะหมายเลขสิบสี่ของทีมลิเวอร์พูลนะครับ
ก็คือจอแดนเฮนเดอร์สันนะครับ
เป็นนักฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับ

และเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลอีกด้วยครับ

ครอบครัวของพ่อติ่งจากพิจิตรนะครับ
ยังได้รับทุนสะสมอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
มาต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องปลาร้าครับ
วันที่อาการกำเริบไอแล้วก็เหนื่อยหอบ

ที่จะหาเงินมาคืนพ่อได้
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตักปลาร้าใส่ถุงจำนวนหกถุง
ภายในเวลาสามนาที

คุณแม่จะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ได้ ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสี่สิบสามวินาทีครับ
ทำได้แล้วนะฮะสองชีวิตช่วยกันเห็นไหมน้องวี

ครอบครัวพ่อติ่งนะครับได้รับทุน
ตอนนี้ไปต่อชีวิตสองข้อแล้วนะครับ
บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
เราอาจจะพลาดเงินล้านในวันนี้

ให้ได้ลุ้นเงินแสนกันนะครับ
คุณผู้ชมจากเรื่องสุดท้ายที่เหลือครับ
นั่นก็คือเรื่องจังหวัดพิจิตรครับ

งานรถก็ไม่มีเขาก็ยกเลิกหมด

ติดงวดเขาอยู่สามงวด

แกก็ไปถอนเงินมาให้สามหมื่น

ผมก็ไปลงทุนมาประมาณสามร้อยกิโล

จะได้มีเงินไปคืนพ่อคืนแม่

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ตำบลอะไรมีจำนวนหมู่บ้านน้อยที่สุด

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูก

ตำบลวังจิกนะฮะ

โดยมีจำนวนสิบหมู่บ้าน
ดงเสือเหลืองที่พ่อตอบนะครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตสองข้อ
บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก

มีสิทธิ์เลือกกุญแจไขตู้โบนัสได้สองตู้ด้วยกัน
กุญแจดอกแรกหยิบครับ
กุญแจแต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
ดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที
เวลาสี่สิบวินาทีมีค่านะครับ

และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ ห้าพันบาทครับ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสามนะฮะอีกหนึ่งตู้ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร